ข่าวต่อไปนี้สังคมขอให้ตำรวจที่สภสัมพรานนครปฐม
ออกมาชี้แจงว่าทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้
คือวัยรุ่นสามคนเขาหนีคู่อริมา
แล้วไปเจอรถของตำรวจตำรวจช่วยผมหน่อย

แต่ตำรวจจับเขากดถอดเสื้อเอาเข็มขัดฟาดแล้วกระทืบที่หัวเขา
คำถามคือทำไมต้องทำกับวัยรุ่นเขาถึงขนาดนั้นเพราะเขามาขอให้ตำรวจช่วยเขาเอง
นี่ขี่รถมาคุณตำรวจครับผมเจอคู่อลิไล่ตีมาช่วยผมหน่อย
มากันสามคนวัยรุ่นจู่ตำรวจลงมาล็อกตัวเลย
คุณผู้ชมดูภาพนี่ล็อกแล้วฮะเริ่มแล้วนะครับมาแล้วฮะ
ล็อกวัยรุ่นสามคนนี้เอายกมือขึ้นยกมือขึ้น เดี๋ยวจะบังคับให้ถอดเสื้อ
แล้วทำไมถึงไปทำกับเขาแบบนั้นเขาไม่ได้ไปแหกด่าน
เขาไม่ได้ไปก่ออาชญากรรมใดใดเลย ทำไมอะ
นี่ฮะกระทืบหัวอีกครับ เหยียบหัวเขาอีก
ไปเหยียบหัวเขาอย่างนี้ ริมถนนนะฮะแต่เรามีกล้องวงจรปิดนะ
สังคมถามว่าตำรวจของนายนี้ทำไมต้องทำขนาดนี้
คุณเพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นนี้เขาก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรนะเนี่ย
เตะเข้ามาอีกเนี่ยตำรวจ เขาเขาขี่มาหาตำรวจไงเขามาขอความช่วยเหลือตำรวจไง
ให้มาช่วยผมหน่อยเห็นไหมตำรวจทำไมต้องถีบหัวเขา
พ่อแม่เห็นคลิปนี้แล้วรับไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ประชาชน
รับไม่ได้เลย นะฮะรับไม่ได้เลยทำไมตำรวจสภสามพรานสองนายนี้ รับไม่ได้เหมือนกัน
ถึงทำกับวัยรุ่นสามคนแบบนี้
ไอ้จังหวะเอาเท้าที่เป็นรองเท้าตำรวจกระทืบหัวเขาเนี่ย
โอ้โหมันเห็นแล้วมันแบบมันเกินไปมันเกินไป
พอคลิปอะไรเหล่านี้เผยแพร่ออกไปทัวร์ลงแน่ ทัวร์ลงตำรวจแน่ๆ แน่ครับ

ตำรวจนำตัววัยรุ่นสามคนนี้ไปที่โรงพัก

ไปแจ้งข้อหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครอง
และพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตครับ
แล้วแน่นอนนะฮะคลิปนี้โพสต์ไปครับ
คนถามกันใหญ่เลยว่าโอ้โหมันเกินไปไหม
นี่มันคือหนีเสือปะจราเข้จริงเลยนะเนี่ย
อุตส่าห์ไปขอความช่วยเหลือกับตำรวจแต่โดนกระทืบซะแบบนี้
เอาเข็มขัดฟาดซะอีกเหมือนไม่ใช่คน
หยามความเป็นมนุษย์อันนี้คนในโซเชียลบอก

ใช่ค่ะต้นทุนตำรวจก็น้อยอยู่แล้วมาเจอแบบนี้นี่คือติดลบแล้วมั้ง